มีเหตุการณ์สลดนะครับเกิดขึ้นกับผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบกว่าครับ
เขามีอาการไม่ค่อยสบายฮะเหมือนกับคือปวดหัวตัวสั่นแล้วเหงื่อออกเต็มตัวเลยครับ
ญาติก็เลยรีบแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า รอประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงแล้วรถยังไม่มา ค่ะ
สุดท้ายคนป่วยเขาตายนะฮะ แล้วตอนนี้เนี่ยคือ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่า
ตรวจสอบแล้วน่าจะมีการประสานหรือสื่อสารกันผิดพลาดเกิดขึ้น
พี่มิ้วคุณผู้ชมครับ แต่คนเสียชีวิตไปคนนึงเลยอะนะคะ
เป็นเรื่องใหญ่นะฮะเนี่ย ลักษณะห้องที่เกิดเหตุเป็นห้องเช่าครับ ค่ะ
อยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์สิบสองเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพ และผู้ตายทราบชื่อคือ
นายธวัชชัยหรือว่านายต้อมอายุห้าสิบเอ็ด ตายอยู่หน้าห้องพักของเขาเลยครับ ค่ะ
นอนหงายไม่ได้สวมเสื้อใส่แค่กางเกงขาสั้น
ญาติของผู้ตายชื่อว่าคุณออฟเป็นคนโทรสายด่วน
แจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วยหน่อยญาติผมไม่สบายแล้วโทรหลายรอบด้วย
แต่รถก็ยังไม่มาจนกระทั่ง ในต้อมตายฮะ
เขาขอความช่วยเหลือตั้งแต่ช่วงเช้าครับเมื่อวานนี้หกโมงเช้า
ตอนที่ไปเห็นว่าผู้ตายอาการไม่ค่อยดีเหมือนจะป่วยไข้ไม่สบาย
ตอนนั้นยังมีสติอยู่นะฮะถามตอบอะไรยังรู้เรื่อง
บอกว่ามีอาการปวดหัวใจสั่น กด หนึ่งหกหกเก้า เจ้าหน้าที่รับสาย
แล้วบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะเดินทางมาช่วย เวลาผ่านไปจนกระทั่งสิบโมงครับ
คุณผู้ชมพี่มิ้วฮะรถยังไม่มา แล้วสุดท้ายในต้อม
นอนตายอยู่หน้าห้องพัก โอ้น่าเศร้าเลยครับ
รอประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง ทำไมรถยังไม่มาล่ะ
แล้วก็โชว์หลักฐานให้ดูว่าโทรจริงๆนะ
วันนี้ครับทีมข่าวของเราคุณเนติชาวครับนักข่าวลงพื้นที่
ไปที่ห้องพักของผู้ตาย ลักษณะของห้องเนี่ย
กว่าจะไปถึงต้องเดินเข้าไปมันจะเป็นทางแคบๆอะครับ
รถเข้าไปไม่ได้ เนี่ยต้องเดินไปแบบนี้ซิกแซกแบบนี้เข้าไป ค่ะ
ประมาณร้อยเมตรก็จะถึงห้องพักของผู้ตายครับ
ไปเจออดีตเมียผู้ตายชื่อว่าคุณนก คุณนกบอกว่า
เมื่อวานตอนเช้าเนี่ยอยู่กับผู้ตายช่วงตีห้า๓๐
นายธวัชชัยหรือว่านายต้อมเนี่ย เขาเดินมาเคาะที่ห้องแล้วบอกว่า
ขอน้ำเย็นหน่อยได้ไหมอยากดื่มน้ำเย็น
จากนั้นได้ยินเสียงตะโกนมาบอกว่าช่วยหน่อยช่วยมาดูหน่อย
เป็นอะไรไม่รู้ลุกขึ้นนั่งแล้วมันวูบเลยปวดหัวมาก
นี่นะฮะตอนนั้นคือเขายังพูดได้สื่อสารได้
คุณนกก็ไปดูสังเกตเห็นตามเนื้อตามตัวเนี่ยอุ้ยเหงื่อท่วมเลย
เธอก็เลยเอายาลมยาดมยาหม่องมาให้ดมให้ทาก่อน
แต่อาการไม่ดีขึ้นครับ นายธวัชชัยบอกว่า
เรียกรถพยาบาลเถอะไม่ไหวแล้วเรียกรถพยาบาลให้หน่อย
คุณออฟก็คือคนที่กด หนึ่งหกหกเก้า ก็เลยโทรสายด่วน
กดไปที่หมายเลข หนึ่งหกหกเก้า เจ้าหน้าที่รับสายแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะส่งรถมารับ
ระหว่างนั้นครับนายธวัชชัยเนี่ย อูอาการหนัก
หลายคนบอกว่าเห็นแล้วคือเขาดิ้นทุรนทุราย
ผ่านไปสิบนาทีรถพยาบาลยังมาไม่ถึงก็เลยกดโทรเป็นครั้งที่สองครับ
เจ้าหน้าที่ถามอาการก็เลยบอกว่าตอนนี้คนป่วยเขาไม่ไหวแล้วนะ
อาการเขาหนัก ผ่านไปอีกยี่สิบนาทีฮะ
นายธวัชชัยตะโกนมา รถพยาบาลมายัง อื
อาการเขาคงจะไม่ไหวแล้วด้วยนะครับก็เลยกดโทรหนึ่งหกหกเก้าเป็นรอบที่สาม
โทรสามรอบเลยนะครับ แต่ว่ารอบนี้คือนายธวัชชัยเขา อยู่ๆก็นิ่งไปเลยฮะ
นิ่งคามือไปเลยแล้วก็เหมือนหลับไปเลยอะ ผ่านไปแป๊บเดียว
สังเกตที่มือเห็นว่าเริ่มเขียวเริ่มคล้ำครับ
ก็เลยมั่นใจว่าสงสัยคงจะไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วหรือเปล่า ค่ะ
โมงโทรไปที่ หนึ่งหกหกเก้า อีกครั้งโทรรอบนี้คือครั้งที่สี่ครับ
แล้วตะโกนเลยบอกว่านี่โทรไปหลายรอบแล้วทำไมไม่มีรถมาเลย
เจ้าหน้าที่ตอบกลับมาว่ายังไงรู้ไหมฮะ ดูหน้าจอครับตอน สิบ โมงคุณผู้ชมครับ
คุณเพิ่งโทรมาสายแรกเองนะ อ้าว นี่เขาโทรไปตั้งสามครั้งแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่
เนี่ยแล้วพอคำตอบเนี่ยว่าคุณเพิ่งโทรมาสายแรกก็เลยทั้งงงและโกรธมาก
บอกว่าถ้าเกิดว่ามาเร็วกว่านี้มีการประสานแจ้งกันเร็วกว่านี้
คุณธวัชชัยเขาไม่ต้องมาตายแบบนี้หรือเปล่า เนี่ยครับ ค่ะ
เขาเสียชีวิตแล้วนะเขาตายแล้วทำไงเนี่ยใครจะรับผิดชอบเขาก็ เงียบแล้วนี่คุณพยาบาลเขาก็พูดเขาพูดกับแฟนเรานะให้พูดดี
แบบ ยังยังไม่ไม่ไปบอกคุณเขาแข็งแล้วนะ เราก็บอกเขาเงี้ย

เขาก็คนเหมือนกันถึงเราจะช่วยเขาได้มากไม่ได้น้อย
ก็ให้ช่วยหน่อยไม่ใช่ว่าโทรไปปุ๊บบอกค่ะเดี๋ยวมานะคะ
นี่ครับอดีตเมียผู้ตายเล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะ
ในขณะที่ลูกสาวผู้ตายคุณนิพาสิริอายุ
บอกว่าได้รับโทรศัพท์จากแม่ช่วงสิบโมงบอกว่าพ่อเขาเสียแล้วนะ
เท่าที่รู้เนี่ยพ่อไม่ได้มีโรคประจำตัวนะฮะ
นอกจากมีอาการเครียดแล้วก็ปวดหัว
พอมาเกิดเรื่องแบบนี้ครอบครัวเนี่ยสงสัยและคาใจมาก
การทำงานของเจ้าหน้าที่ และเขาก็รู้สึกว่า
ถ้าหากว่ารถพยาบาลมารับเร็ว พ่อไม่ต้องมาตายแบบนี้หรือเปล่า
เขาบอกว่าเช็คเสียงการพูดคุยทางโทรศัพท์แล้ว
ในช่วงวันเวลาดังกล่าวพบว่ามีการแจ้งเหตุจริง
และคาดว่าน่าจะเกิดข้อผิดพลาดด้านการประสานงานของเจ้าหน้าที่จริง

ฮะ หลังจากนี้จะติดต่อกับครอบครัวเพื่อหาทางออกร่วมกันต่อไป อ๋อ
เดี๋ยวคงต้องว่ากันในรายละเอียดนะว่าจะต้องทำยังไงบ้างเนี่ย

และเบื้องต้นศูนย์เอราวัณได้มีการส่งพวงหรีดไปที่งานศพ
ของพ่อของเธอแล้วนะครับที่นครสวรรค์ฮะ
ถ้าให้ย้อนเนี่ยค่ะย้อนเป็นเขา

พ่อเขาหรือว่าครอบครัวเขาอะ
ทำไมมาช้ามาช้ามากเลย

ใช่ก็คือว่ามาอีกทีก็เขาก็ ไม่มีลมหายใจแล้วค่ะ
นายสัมพันธ์ นรขุนครับ
หัวหน้าศูนย์กู้ชีพโรงพยาบาลวิชัยเวชบอกว่า
เมื่อวานนี้เนี่ยมีพลเมืองดีโทรมาหาเขาบอกว่าช่วยดูแลลุงธวัชชัยหน่อยนะ
โทรไปหาหลายหน่วยงานแล้วไม่มีหน่วยงานไหนมาเลย
มูลนิธิร่วมกตัญญูครับ ซึ่งก็ทำงานอยู่ด้วยเนี่ยนะฮะ ค่ะ
เข้าไปนำร่างลุงธวัชชัยออกมาโดยที่ไม่คิดเงินเลยครับ
ก่อนที่กู้ภัยจะมาถึงคุณธวัชชัยก็คือตายแล้วนะฮะ
คุณสัมพันธ์ท่านนี้เนี่ยก็บอกว่าหากโทร หนึ่งหกหกเก้า ในกรุงเทพ
จะลิงก์เข้าระบบการแพทย์ฉุกเฉินของศูนย์เอราวัณ
ปกติแล้วศูนย์เอราวัณเนี่ยครับคุณผู้ชมเขาจะมีเบอร์โทรแยกออกไป
เบอร์ หนึ่งหกสี่หก ครับ อะอันนี้เป็นตัวเลข สี่ ตัวสำคัญจำเป็นนะฮะ
นี่เบอร์แยกออกไปของศูนย์เอราวัณในกรุงเทพเนี่ยนะ
หาก หนึ่งหกหกเก้า โทรในต่างจังหวัดก็จะขึ้นตรงกับศูนย์กู้ชีพนเรนทรครับ
จะมีคุณหมอมีพยาบาลไปด้วยเหตุด่วนเหตุฉุกเฉินจริงๆ
เคสทั่วไปเคสเบากว่าระบบแรก
จะมีอาสาสมัครกู้ภัยไปอย่างเดียวบนรถนะฮะ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยฝากแบบนี้ว่าเวลาโทรแจ้งเหตุด่วนเหตุฉุกเฉินเนี่ย
ช่วยระบุรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างละเอียดให้กับเจ้าหน้าที่ด้วย
จะได้ประเมินได้ถูกและจัดรถมารับอย่างถูกต้อง
ว่าเป็นระบบไหนเคสไหนอย่างไร
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของลุงธวัชชัยด้วยนะฮะ
ค่ะ แต่กรณีนี้บอกว่าเป็นความผิดพลาดในเรื่องของการประสานงานของเจ้าหน้าที่